คะเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวเรื่องของการเลือกตั้งกันบ้างนะคะ
สำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเขามีการวางกฎเหล็กไว้อย่างเข้มข้น
หากพรรคการเมืองใดทำผิดหรือว่าทำข้อห้าม
ตามที่กฎหมายการเลือกตั้งกำหนดเนี่ยมีสิทธิ์ถึงขั้นถูกยุบพรรคเลยนะคะ
ไปติดตามได้จากคู่มือเลือกตั้งไทยรัฐทีวีค่ะ
การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กฎหมายพรรคการเมืองวางกฎเหล็กเข้มข้น หรือเรียกว่าใช้ยาแรง
เพื่อดูแลไม่ให้พรรคการเมืองกระทำการใดๆที่ออกนอกลู่นอกทาง
เพราะถ้าหากทำมีสิทธิ์ถูกยุบพรรค
โดยเฉพาะประเด็นชี้นำครอบงำ จึงวางกฎเหล็กไว้สองข้อ
ข้อแรกห้ามพรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการใดอันทำให้บุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมือง
หรือสมาชิกขาดความอิสระไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
บทลงโทษคือจะนำไปสู่การถูกยุบพรรคทางการเมือง
และถ้าศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคการเมืองนั้น
คณะกรรมการบริหารพรรคจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง สิบ ปี
และกฎเหล็กข้อสองคือห้ามไม่ให้ผู้ใดซึ่งไม่ใช่สมาชิก
กระทำการใดอันเป็นการควบคุมครอบงำชี้นำ
กิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมือง
หรือสมาชิกขาดความอิสระไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
หากทำผิดกฎข้อนี้ผู้ใดคนนั้นจะถูกดำเนินคดี
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ ห้าถึงสิบ ปี
และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ใดที่มาชี้นำครอบงำด้วย
สมมุติพรรคกไปชี้นำครอบงำจนพรรคขอขาดอิสระ
หรือสมาชิกขาดความอิสระไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
ก็ถือว่าพรรคกทำผิดกฎหมายต้องถูกลงโทษ
นั่นคือคณะกรรมการบริหารพรรคกต้องระวังโทษจำคุก
และถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
ส่วนพรรคขอถ้ายอมให้พรรคกมาชี้นำครอบงำพรรคขอก็จะถูกยุบพรรค
แต่ถ้าพรรคการเมืองนั้นไม่ยินยอมไม่ทำตาม
คือไม่ยอมถูกชี้นำครอบงำจากผู้ใดหรือพรรคการเมืองใด

โปรดตามตอนต่อไป